ผู้ชายในฝันของ

พูดดีอารมณ์ดี

จริงก็มีบางอารมณ์ก็เป็นคน มี feel เหมือนฮักเหมือนกันนะ

เราเราก็จะมีลงกับข้าวของบ้าง
ปลามือถือ ลงเตียงอะไรอย่างเงี้ย

จริงครับแต่ลงเตียงจริง

รักเลยแบบนี้ มันมีวิธีอารมณ์เสียอารมณ์เสียได้

แต่ว่าฟังเมาส์เยอะแล้วเรา

เขาเป็นคนสนุกสนานเฮฮาชอบแกล้งเพื่อนชอบแกล้งอะไรแบบนี้
แต่จริงเขาก็มีมุมที่ซีเรียสเหมือนกันนะครับ
คือเวลาเขาเครียดอะไรเนี่ยเขาไม่ค่อยเอาสิ่งเครียดเนี่ยมาให้คนอื่นรับรู้อะ
เขาจะเหมือนคิดเองตัดสินใจเองแล้วก็จะอยู่กับตัวเอง
เขาไม่ค่อยเอาเรื่องลำบากหรือเรื่องหนักใจมาให้คนอื่นต้องมารับรู้เท่าไหร่นะฮะ
แต่ว่าถ้าเรารู้จักกันสนิทกันเนี่ยมันก็จะเห็นแล้วก็จะดูดูออกว่า
อาการวันนี้หลุยมันแปลกๆไปว่าแสดงว่านี้มันมีเรื่องเครียด
หรือบางทีเราก็ต้องถามเขาเองว่าเฮ้ยหลุยวันนี้มีอะไรแบบเป็นไรเปล่า
วันนี้ทะเลาะกับแฟนมาหรืออะไรหรือเปล่าอย่างนี้
ถามว่าเขามาปรึกษาใครไหมก็มีบ้างแต่ว่าน้อยครับ
ส่วนใหญ่หลุยเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะแก้ปัญหาเองแล้วก็
แล้วก็มีวิธีในการตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับผม
ผมบอกได้เลยนะฮะอย่างแรกที่ทุกคนสัมผัสได้นะฮะ
เรื่องดีๆของหลุยก็คือหลุยเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจมาก
อันนี้ก็เป็นอย่างแรกที่เห็นแล้วก็หลุยเนี่ยจะเป็นคนที่ถ้าเราต้องการความช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่
หรือแค่เรามีความทุกข์อยู่กับตัวหน้าตาเครียดๆเข้ามาหลุยส์ถามเฮ้ยพี่เป็นไรมีอะไรให้ผมช่วยเปล่า
คือจะเป็นคนแรกที่ออกตัวก่อนแล้วถ้าเขาช่วยใครเนี่ย
เขาต้องช่วยให้คนคนนั้นเนี่ยหายทุกข์หรือหายจากปัญหานี้จริงๆ
คือเขาเป็นคนช่วยแล้วเขาติดตามผลอะเขาก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาต้องการที่จะได้อะไรตอบแทนนะ
ซึ่งตรงนี้ที่ผมรู้สึกว่าเออน้องคนนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นคนที่แบบเออมันน่ายกย่องเรื่องนี้เหมือนกันนะ
คือเป็นคนทำอะไรไม่เอาหน้าทำอะไรก็คืออยากจะช่วยจริงๆแล้วก็เป็นคนที่มีน้ำใจให้กับทุกคนจริงๆนะฮะ
อันนี้ผมเชื่อว่าถ้าใครรู้จักกับหลุยเนี่ยจะรับรู้ได้ถึงเรื่องของความมีน้ำใจของเขาครับ
คือต้องระวังดีๆนะครับ คนที่ทำงานกับหลุยนะครับ คือระวังโดนมันแกล้งนะครับ โดนมันกวนนะครับ
ไปต่างจังหวัดฮะเราไปทำเป็นพิธีกรภาคสนามอย่างเงี้ยเดินเดินไปพอทำแบบเนื้อหาสาระเสร็จแล้ว เราก็จะมองตากันแล้ว เราก็จะเห็นแล้วว่าหลุยเนี่ยเล็งไปที่พี่คนนี้
สิ่งที่มันแกล้งก็คือเคยดูสตีฟเออร์วินมาฮะ มันจะใช้การเหมือนกับว่าพี่ทีมงานคนนี้เปรียบเสมือนกับจระเข้ครับ หลังจากที่เสร็จแล้วเนี่ยมันจะวิ่งไปตะครุบพี่คนนี้ครับ ถ้ามันมีเชือกเนี่ย มันจะเอาเชือกมัดไปที่แขนนะครับ แล้วก็มัดที่ขาเหมือนจระเข้ใช่ไหมครับ มือมันต้องไพล่หลังนะครับ พี่คนนั้นก็
ถูกเอาเชือกมัดมือมัดเท้าเหมือนเป็นจระเข้และตัว

เนี่ยมันก็จะมีการเอาเข่ากดที่ตัวแล้วก็พูดกับกล้อง
ว่า ตัวจระเข้ที่มันไปจับได้เนี่ยความยาวเท่าไหร่น้ำหนักประมาณเท่าไหร่
คนครับผมและเป็นทีมงานของมันเอง
ครับระวังดีๆนะครับไอ้เนี่ยเวลาอยู่กับ

งกัดนะครับผมไม่เชื่อถามคุณหลุยดิครับ
ว่าที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยผมโกหกเหรอหรือมันคือ

ครับ ผมขอถามกลับทำไมคุณไม่ห้ามอะ เออถ้าเป็นคนดีจริงๆทำไมไม่ห้าม คุณก็อยู่กับผมช่วยเขาจับนั่นแหละ
คือถ้าเกิดเป็นปัญหาจริงเราจริงจังครับ

เราอยากให้ครับครับ น่าจะเครียดแล้วนะดูดูผมดิ

ตอนไม่มีนี่ไม่มีนะฮะ ไม่มีแต่พอเมียมาปุ๊บ
งอกทั้งหัว ล้อเล่นต่อต่อย

แต่ว่าคิดเยอะที่นี้คือเราไม่ได้

ไม่ค่อยนะครับคือพอเรามีปัญหาเนี่ย

เราสบายก่อน เพื่อนๆเขาบอกเป็นคนมีน้ำใจเออชอบช่วยเหลือ ติดตาม

แต่คุณต้องติดตาม
และดู ดูผลดูผล

เป็นห่วงรักแล้วเราก็อยากรู้ไงว่า

เพราะเราเป็นห่วงเขาเช่นกันเพื่อนผมก็มีน้ำใจกับผมมาก
กันครับ เหมือนคุณหมอเลยเนาะ

ซึ่งบางทีเราช่วยตัวเราเองเราจำได้ด้วยไง

เราก็จะกังวลเราเองด้วยเฮ้ยเราตามเรื่องเป็นไงวะยังไง

หรือว่าทำอะไรได้ไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับ
และเรื่องนี้เลยชอบแกล้งทีมงาน เนี่ย

นี่ เดี๋ยวพอจบพอจบรายการเราจะโดนอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ทันแล้วมั้งเพราะว่าเขาต้องต้องไปแต่งงาน ทีมงาน

ยอมรับก่อนว่าทีมงานคนนี้มันน่าโดนจริงครับ

นั้นน่ะพี่โบด้วยมาช่วยผมจับเนี่ยเราก็จับถ่ายเหมือนถ่าย
สตีฟเออร์วินเลยนะครับจับวัดตัวโอ้โห ตัวนี้ ก็สองสองเมตร ตัวนี้รวมหางนะ กี่เมตรกี่เมตรได้กี่เมตร สองเมตร
แล้วก็ดูอุ้งมือ ก่อนก่อนจะปล่อยตัวเรามีเขียนเบอร์ที่หน้าด้วยเหมือนสัตว์ทดลองต้องติดเบอร์ครับครับผม มีหางด้วย

นะคะก็ขอให้แบบว่าน้องเนี่ยนะคะทั้งคู่มีความสุขสมหวังทุกประการนะคะ

ต้องไปด้วยแต่เขาแต่เขายังไม่

ชวนครับชวนครับทั้งคู่นะครับครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ
รักมากค่ะโอเคเวลาหมดลงแล้วนะคะคุณผู้ชม

แขกรับเชิญนะคะในสัปดาห์หน้าของเราจะเป็นใครนะคะ
ต้องติดตามในรายการแม่บ้านประจันบานค่ะ

สวัสดีครับ

ขอบคุณมาก